มาดูความน่ารักกันต่อเลยค่ะกับหนุ่มน้อยคนนี้นะน้องกองทัพพีคค่ะ
เปิดตัวกับโปรเจกต์ดวงใจเทวพรมในตอนดุดอับศร
คู่กับน้องมิ้นนี่เลยคุณผู้ชมค่ะ
หลายคนจับตามองว่าเอ๊ะเรื่องนี้เนี่ย
น้องพีคน่าจะมาแน่เพราะว่าหล่อมาก
ใช่ค่ะล่าสุดบันเทิงไทยรัฐเนี่ยไปเจอตัวน้องกองทัพพีคมา
เปิดเผยว่าตอนนี้ก็เวิร์คชอปกันอย่างหนักเลยนะคะ
แล้วก็มีการเรียนภาษาไทยเพิ่มเติมด้วย
เพื่อที่จะเตรียมเปิดกล้องละครในเดือนหน้าค่ะ
แต่ก็ยังไม่ทิ้งงานร้องเพลงนะ
เร็วนี้เตรียมปล่อยซิงเกิ้ลใหม่เป็นเพลงจีน
เพลงแรกค่ะสำหรับงานต่างประเทศก็มีติดต่อมาอยู่ตลอด
แต่ว่าด้วยสถานการณ์โควิดก็เลยต้องพักไว้ก่อน
ยังไงใครคิดถึงน้องพีคก็รอฟังเพลงใหม่เร็วๆนี้กันก่อนได้เลยนะคะ ภาษาจีนครับผมเป็นเพลงจีนเพลงแรกเลย แง้มๆหน่อยไหมคะจะเป็นเต้นเป็นแนวไหนอะไรยังไงบ้าง เป็นแนวที่ ถ้ามันเหมาะกับฤ
ต่างประเทศล่ะคะไปเดินแบบหรืออะไรเงี้ยค่ะมีติดต่อมาบ้างไหมเอ่ย จริง ๆ ก็มีติดต่อมาตลอดครับ แต่ว่าแบบที่พี่บอกไปเรื่องโควิดด้วยเรื่องคิว แล้วก็เราต้องถ่ายละครเรื่องนี้ก็คิดว่าก็ต้องมี ห้า หก เจ็ด วันด้วยอะไรเงี้ยฮะ อ่าใครที่คิดถึงก็รอติดตามซิงเกิลใหม่จากน้องพีคแล้วกันนะคะเขาบอกว่าเหมาะกับฤดู